ลูกสาวคนเล็กของคุณแม่เป้ยแล้วก็คุณพ่อป๊อปนั่นเองนะคะ

ซึ่งเป็นพิธีตามประเพณีของศาสนาอิสลาม
โดยมีความเชื่อว่าเมื่อเติบใหญ่

มีฐานะมั่นคงแล้วก็จิตใจหนักแน่นเข้มแข็งในอนาคตค่ะ
พร้อมแคปชั่นอวยพรลูกสาวว่า
แม่ขอให้ปาลินเติบโตเป็นคนดีสมบูรณ์แข็งแรงทั้งกายแล้วก็ใจ

เป็นที่รักของทุกคนนะคะลูก
งานนี้ค่ะนอกจากพ่อป๊อปและแม่เป้ยนะคะ

ให้น้องปารินนะสุขภาพแข็งแรงเติบโตเป็นเด็กน่ารักกันเพียบเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
ก็มีแต่คนยินดีจริงนะคะงานนี้งานมงคลนะคะ
แล้วก็ลูกสาวคนเล็กหน้าตาน่าเอ็นดูมากเลยนะคะน้องปาริน
คือคุณแม่ก็สวยคุณพ่อก็หล่อแล้วคือได้ความรักไปแบบโอ้โหเต็มที่ขนาดนี้นะคะ